มีคลิปคลิปหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปโพสต์ในโลกออนไลน์นะ คะให้ช่วยดูหน่อยว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเธอถูกตบทรัพย์หรือเปล่า เพราะว่าขับรถอยู่ค่ะแล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาชนท้าย เธอก็ลงไปดูเหตุการณ์นะคะแล้วก็บอกว่าจะเรียกประกันจะเรียกตำรวจมอเตอร์ไซค์บอกว่าไม่ต้องการให้เรียกทั้งสองอย่างค่ะแต่ อืม อา อืม

พยาบาลต้องการค่ารักษาพยาบาลค่ะ เดี๋ยวส่งแม่ล้างเองบ้างเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยอะไรวะ อ้าวไปไหนอะ แล้วจอดตัด อ่าพี่ครับเมื่อกี้โดนใช่ไหมครับ เมื่อกี้
ขึ้นรถมาปุ๊บมึงเบี่ยงขวามาทำไม อ่าเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ครับผมมองไม่เห็น

โดนไหมครับพี่ โทษครับโทษครับ โดนเนี่ยไม่โดนจะด่า เรียกประกันครับ เจ็บไหมคะ ได้ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ ค่ะแป๊บนึงค่ะ
เนี่ยค่ะจะให้เรียกตำรวจก็ไม่ให้เรียก
จะให้เรียกรถพยาบาลไม่ให้เรียกจะให้เรียกประกันไม่ให้เรียก
พูดแต่ว่าหิวข้าว แล้วก็อย่างนี้ก็ต้องเสียค่ารักษาอ๋อ

เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เธอโพสต์นะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะเมื่อช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
แถวแถวดอนเมืองค่ะคุณรัตนาวดีบอกเมื่อวานไปทำธุระแถวนั้น
ทางในซอยเนี่ยมันสวนเลนเธอก็ขับมาตามปกติ
มองไปกระจกหลังเห็นมอเตอร์ไซค์ตามหลังมานะคะ
แล้วคู่กรณีพยายามขี่แทรกขึ้นมาเธอก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บนะคะ
รีบเปิดกระจกแล้วก็ถามว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นบทสนทนาแล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เราได้ยินกันนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะจะเรียกตำรวจเรียกประกัน
คู่กรณีก็ปฏิเสธนะคะแล้วเธอได้ยินเสียงพูดเบาตอบกลับมาบอกว่า
ถ้างั้นผมก็ต้องเสียเงินไปหาหมออีก
แม่ก็เลยบอกคู่กรณีว่าเดี๋ยวจะให้เงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อเอาไปหาหมอ
มันก็เลยจบลงตรงนั้นนะคะแต่เธอเนี่ยก็เอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วตั้งข้อสังเกตว่าเจอในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันเหมือนกับการมาชนแล้วก็มาตบทรัพย์เลยนะคะ
เนี่ยค่ะก็คือเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ค่ะ